ตอนนี้อบอวนไปด้วยความรักลอยเต็มไปหมดเลย
ไถฟีดตื่นเช้ามาก็เจอกันแล้วค่ะ
เขาควงกันไปฉลองพรีวาเลนไทยดินเนอร์กันบนยอดตึกไปเลยจ้าระบัวไปเลย
แล้วก็ดูดอกไม้ช่อเบอร์เริ่มในมือของสาวคิมเขาคุณค่ะ
เป็นดอกกุหลาบแบบหลากหลายสีสันนะ
สื่อให้รู้เลยว่าเป็นความรักที่มันแสนจะสดใสจริงเลย
ลุ้นอีกแล้วแหละนะคะพอเราดูรูปก็เอ๊ะ

วันนี้ของจริงเขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์กันหรือเปล่า

ส่วนคู่นี้ค่ะต่อเนื่องกันเลยกับความหวานของน้องใหม่

วาเลนไทยปีนี้โพสต์รูปคู่กันไว้ตั้งแต่เช้า
แล้วคุณดูสิเป็นบรรยากาศตอนที่ไปเที่ยวด้วยกันดูแล้วอบอุ่นนะ
สบายแต่งตัวง่ายสบายเลยเป็นฟิลแบบธรรมชาติ
ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมายแค่มองตาก็รู้ใจค่ะ
มาดูทางฝั่งคู่สามีภรรยากันบ้างนะคะ

จะเข้าพิธีวิวาหวานกันไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
วาเลนไทยปีนี้ก็เลยขอจัดแบบเผ็ดแซ่บกันเลยค่ะ
คุณสามีมาแชะภาพโมเมนต์ให้ดอกกุหลาบกันแบบหวานชื่นเลย
ไม่ค่อยได้เห็นคุณจักรจันทร์ลุคนี้นะสวยดีนะ
ส่วนคนนี้บอกเลยว่าแซ่บของจริงทุกเทศกาลค่ะ
ใบเตยอาสยามนี่พี่แมนจัดให้หลายดอกเลยนะจ๊ะดอก
มาเป็นช่อเบลอเบอร์เทอร์เลยคงความแซ่บไม่แพ้ใคร
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปดินเนอร์กันมาก่อนนะโรงแรมหรูเลย
คุณสามีก็จัดมาอย่างที่บอกไปหลายดอกก็คือช่อดอกกุหลาบหลายสีเลยนะฮะ

แล้วก็ฝากคำออดอ้อนสามีเอาไว้ด้วยบอกว่าขอใหญ่แบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ
เป็นไงคะบ้านนี้ว่าแซ่บแล้วนะคะ
ไปต่อกันที่คุณแม่ตั๊กบงกฎกันบ้างดีกว่านะคะ
คนนี้เขาก็เสิร์ฟความหวานให้ขึ้นตากันไปเลยนะคะ
คู่ของคุณตั๊กบงกฎกับเจ้าสัวบุญชัยจุ๊บแก้มกันหวานนะคะ
ปีนี้มาเรียบง่ายค่ะไม่ได้ไปดินเนอร์อะไรที่ไหน
ดอกกุหลับสีแดงเพิ่มความสวีทด้วยการผลัดกันจุ๊บไปจุ๊บมาแบบนี้

มาดูต่อกันที่ลูกเล็กเด็กแดงกันบ้างดีกว่านะคะ

ก่อนจะไปโรงเรียนเมื่อเช้านี้นี่เป็นไง
วาเลนไทยบ้านนี้เด็กก็ได้เฮกันเหมือนกันนะ
เป็นช่อดอกไม้ที่เต็มไปด้วยขนมนั่นเองคุณผู้ชมนะคะ
เป็นช่อแบบว่าช่อครีเอทช่อวาเลนไทยเก๋
เด็กเขายังไม่อินหรอกกับดอกกุลงกุหลาบอะไรอย่างนี้นะคะ
ให้ชมโมเมนต์น่ารักของบ้านนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
โอ้ Happy Valentine.
ว๊าอิสเด็ก
ว้าวว้าวพี่ลิง
อิสเด็ก
เฮบพี่วาเหลนไทน์
เป็นไงคะคุณค่ะไอเดียดีดีนะคะ

เผื่อว่าคู่รักคู่ไหนเนี่ยจัดให้หวานใจยัง

เพราะว่าเป็นขนมอะไรที่แบบน่ารักเป็นกิมมิคที่แบบแฟนคุณชื่นชอบ

อีกบ้านหนึ่งคุณขาบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อ

ไพรส์จริงนี่คือมาริโอมาวเลอร์
แต่ก็เป็นรูปเดียวของน้องจันจิแบบชัดเจน
พร้อมด้วยช่อกุหลาบช่อโตแบบนี้เลยนะคะ
เก๋ไหมน่ารักเนอะ

มาดูคู่นี้โอ๊ยตาแตกโอ้โห

ที่เขาบอกว่าเขาเพิ่งแต่งงานกันมาครบสิบสองเดือน

ภาพข้างล่างนะคะภาพข้างล่างทางขวา

เท่าไหร่ สิบสอง ล้านสำหรับ สิบสอง เดือนจ้า นึกว่าแต่งอีกรอบนะคะ โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วอยากจะว้าบไป

ทำไมคะ อยากได้ สิบสอง ล้านนั้นแต่ต้องซื้อลอตเตอรี่เอาคุณผู้ชม อันนี้ก็ไม่ได้ว่าให้ดูแบบจำนวนเงินอะไรนะแต่อยากให้ดูว่าความรักของแต่ละคู่ที่แบบพยายามทุ่มเทให้กันและกันมันก็น่ารักดีนะคะ
โหทำไมเชอรี่ตอบดีจังเลยแล้ววาเลนไทน์วันนี้ไปไหนคะ

ก็เป็นวันธรรมดาทำหนึ่งนี่ซักผ้าไปเลยไหมงานบ้านเราถูบ้านอยู่จ้
โอ้โหตายเอ็นดูนะคะคุณผู้ชม